วันนี้วันที่ สิบสอง แล้วนับดูเนี่ยอีก สิบ วันจะถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาวันที่เราจะต้องไปเลือกตั้ง
ผู้ว่ากทมแล้วก็สกกัน นี่เป็นโค้งท้ายๆแล้วนะ ครับ
ทีนี้ผู้สมัครต่างก็หาเสียงกันเข้มข้นเลยค่ะชูนโยบายของตัวเอง
แล้วบางนโยบายบางโครงการมันต้องใช้เงินดิฉันใช้คำว่ามหาศาลเลยนะ
ทีนี้หลังจากนี้ถ้าเกิดว่าได้รับการเลือกตั้งมาแล้วจะสามารถทำได้จริงหรือเปล่า
เดี๋ยวฟังอาจารย์สุภาพวิเคราะห์กันในขีดเส้นใต้เมืองไทยอาจารย์อยู่กับเราแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะอาจารย์สุภาพค่ะ สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับ
คุณบุ๊คครับครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ
ที่ว่าได้สร้างความหวังให้คนกรุงเทพ
เรียกว่า ผู้ใช้สิทธิ์ เป็นศูนย์กลาง ผู้สมัคร ทำตามที่ผู้ใช้สิทธิ์ต้องการ
คราวนี้เนี่ยแม้กระทั่งเวทีดีเบตในจอโทรทัศน์รูปแบบก็เปลี่ยนไปมาก
สมัยก่อน ที่ผมทำดีเบตมา ยี่สิบสามสิบ ปีก่อน ก็จะมีพิธีกร ถามผู้สมัคร
ถามเรื่องนั้นถามเรื่องนี้แต่เดี๋ยวนี้รูปแบบใหม่
เขาไปเอาคนที่ใช้สิทธิ์ กลุ่มต่างๆมา มาถามมาเรียกร้องเรื่องนั้นเรื่องนี้
ทั้งมาในห้องส่งทั้งไปบันทึกเทปมาแล้วมาเปิดให้ผู้สมัครฟัง ว่าเขาต้องการอะไร
ผู้สมัครก็ตอบสนอง จัดให้ ตามที่มีเสียงเรียกร้อง
อันนี้ถือว่าเป็นมิติที่ เอาผู้สมัคร
เอาประชาชนที่ใช้สิทธิ์เป็นศูนย์กลาง เป็นเรื่องดีครับ เป็นมิติใหม่
แต่วันนี้อยากจะขอขีดเส้นใต้กระตุกไว้เสียหน่อยเถอะว่า
จะรับปากอะไรเรื่องใดๆเนี่ย ผู้สมัครช่วยนึกถึงเรื่องงบประมาณ ของกทมหน่อย
ช่วยนึกไว้หน่อย ว่างบประมาณเนี่ย มันมีที่จะทำเรื่องนั้นเรื่องนี้ได้ไหม
ต้องไปศึกษาเรื่องนี้หน่อย ไม่งั้นแล้วเนี่ยมันจะกลายว่ารับปากแล้วทำไม่ได้
ลองเจาะดูงบประมาณของกทมครับ ใครที่ได้อ่านข่าวฟังข่าว
ก็จะได้ยินว่างบประมาณที่กอทมได้รับแต่ละปีเนี่ย ประมาณ แปดหมื่น ล้าน
ล้านนี่ก็เยอะนะครับทำอะไรได้เยอะแต่ ถ้าไปส่องดูในราย
ละเอียด จะพบว่า แปดหมื่น ล้านเนี่ยเป็นงบประจำ
งบเงินเดือน งบที่ต้องไปใช้หนี้กับเรื่องนั้นเรื่องนี้
เกือบหกหมื่นล้านเหลือที่จะเอามาพัฒนามาทำโน่นทำนี่ทำนั่น
ประมาณสองหมื่นล้านเท่านั้น สองหมื่นล้านเนี่ย แล้วไม่รู้กี่โครงการที่รับปากไว้เนี่ย

จะเอาเงินจากไหนมาเอายกตัวอย่างเช่น
มีข้อเสนอว่าควรจะปรับปรุง สถานีอนามัยหรืออะไรเนี่ย
ศูนย์สาธารณสุขของกทม สิบกว่าแห่ง
เพราะว่าทุกวันนี้พึ่งพาอะไรไม่ค่อยได้
อ้าว ผู้สมัครก็รับปาก ว่าจะเพิ่มหมอเพิ่มบุคลากร เพิ่มเตียงเพิ่มโน่นเพิ่มนี่
คำถามคือ เอาเงินจากไหนมาเพิ่มครับ

เพราะงบประมาณที่จัดลงไปเรื่องพวกนี้เนี่ยมันมีจำกัด
เอาใหม่ ผู้ใช้สิทธิ์บางคนโอ้โหเห็นสายไฟฟ้าสายสื่อสารระโยงระยาง
ถ่ายรูปออกมาเอามาให้ผู้สมัครดู
บอกว่าถ้าได้เป็นผู้ว่าแก้ปัญหาพวกนี้ได้ไหม

ต่างชาติมาดาราดังมาเอาถ่ายรูปไปอวดกันว่านี่มาเมืองไทยมาเจออะไรก็ไม่รู้
ผู้สมัครก็รับปากว่าถ้าได้เป็นผู้ว่าจะเอาสายสื่อสารพวกนี้ลงดินให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้
บางคนบอกภายในสองปีบางคนภายในสามปี
รู้ไหมครับว่า เอาสายสื่อสารลงดินต้องใช้เงินเท่าไหร่
มหาศาลครับแล้วงานยากครับ
เร่งรัดก็ลำบาก งบประมาณก็ค่อยมีค่อยไป
ถ้าจะเอามาทำทั้งหมด เอาเงินมาจากไหนครับ
เพราะเจอกันมาทุกปี ผู้สมัครบางคนก็บอกว่าโอ้จะต้องทำป้ายใหญ่
ตามทางด่วนทำโน่นทำนี่เป็นป้ายวัดคุณภาพของฝุ่นมลพิษ
เพื่อเตือนว่าขณะนี้ฝุ่นสูงเท่าไหร่รับอยู่ตรงไหนยังไงเกินไปเท่าไหร่
แล้วก็มีสถานีวัดให้เป็นร้อยแห่งทั่วกรุงเทพ
โอ้โหดีมากเลยครับ ขอโทษ เอาเงินมาจากไหนครับ
ไม่ใช่น้อยนะครับ ทำได้ก็ทยอยทำ
แต่ว่าจะให้พลึบพลับพลึบพลับเนี่ยเอาเงินมาจากไหน
เอาอีก ผู้ใช้สิทธิ์ ไปเวทีไหนเวทีไหน
ผู้ใช้สิทธิ์ก็บอกโอ้ยช่วยทำกรุงเทพให้ปลอดภัยหน่อยเถอะ
ทุกวันนี้มันฉกชิงวิ่งราวกรุงเทพไม่ปลอดภัย
กล้องก็มีน้อย ไฟฟ้าก็บางจุดสว่างบางจุดมืดในตรอกในซอย
ผู้สมัครก็รับปาก ว่าถ้าได้เป็นผู้ว่ากอทมเนี่ย
จะติดตั้งกล้องให้พลึบทั่วกรุงเทพ ประสานจะประสานกับการไฟฟ้านครหลวง
ติดตั้งไฟฟ้าเพิ่มเติมที่นั่นที่นี่ ก็ได้ครับดีครับ
แต่ว่างบประมาณเนี่ย มันมีเพียงพอที่จะให้พลึบพลับอย่างนั้นหรือเปล่า
ไปดูหรือยัง ว่าถ้าจะเพิ่มอีกกี่พันกี่พันจุดเนี่ย
ทั้งกล้องทั้งไฟเนี่ย มีงบให้ดำเนินการเท่าไหร่
อ้าวพอไปหาเสียงบางเวที ผู้ใช้สิทธิ์ก็มาบอกทุกวันนี้
ปอดของคนกรุงเทพมันมีน้อย ทำยังไงจะเพิ่มพื้นที่สีเขียว
พื้นที่สาธารณะพื้นที่สีเขียวปลูกต้นไม้ให้มากขึ้น
ทำยังไงให้มีสวนสาธารณะมากขึ้นอ้าว ผู้สมัครก็ตอบสนอง
บอกว่าถ้าได้เป็นกรุงเทพจะต้องเพิ่มพื้นที่สีเขียว
หนึ่งปีแรกให้ได้เท่านั้นเปอร์เซ็นต์ สองปีให้ได้เท่านั้นเปอร์เซ็นต์
แล้วจะเอาที่ดินตรงนั้นมาทำอย่างนี้อย่างนั้นเพื่อให้เป็นปอดใหม่ของคนกรุงเทพ
เอาเงินมาจากไหนครับ ไปดูงบประมาณแล้วยัง
เพราะไม่ใช่มันทำกันง่ายๆหรือเรื่องที่เรียกร้องกันมากเรื่องน้ำท่วม
เรื่องน้ำท่วมเนี่ยไปเวทีไหนก็เรียกร้องเรื่องแก้ปัญหาน้ำท่วม
สิ่งที่ผู้สมัครบอกก็คือต้องเร่งทำ เร่งลอกท่อ เร่งเปลี่ยนท่อ
เพราะว่าท่อที่ใช้กันมาเนี่ย ไม่รู้มาตั้งแต่ดึกดำบัน
บางหลายแห่ง ท่อตันหมดแล้ว หลายจุดไม่มีสภาพเป็นท่อแล้ว
คือน้ำมันไหลผ่านไม่ได้ ถ้าจะทำอย่างนั้นเนี่ยจะต้องเปลี่ยนท่อ
ให้มันใหญ่ขึ้น ต้องใช้เงินเท่าไหร่ครับทั่วกรุงเทพ
อุโมงยงอุโมงยักษ์นั้นว่ากันไปเถอะก็ดำเนินการไป
แต่ว่าท่อที่เป็นสายเลือดเหลีย ระบายน้ำเนี่ย มันไม่ใช่ง่ายนะครับ
ฉะนั้นถ้าจะไปเที่ยวรับปากว่าไปอยู่หนึ่งปีน้ำจะหายท่วม
ถามว่าจะเอาเงินจากไหนครับ เท่านั้นยังไม่พอ
มีอีกหลายโครงการทั้งหมดที่ผมยกมาเนี่ย ผมกำลังจะบอกว่าทุกปัญหา
ที่หมักหมมกันมาต้องใช้งบประมาณแก้ไข ถึงจะทะลุทะลวงปัญหาได้
ประเด็น ว่าจะเอาเงินมาจากไหน ก็ยังดีผู้สมัครบางคนบอกว่า
นอกจากจะเข้ามาใช้เงินแล้วเนี่ย เขามีวิธีหาเงินด้วย
เช่นหาเงินจากขยะ ทุกวันนี้ ปีหนึ่งต้องใช้เงิน เจ็ดพัน แปดพัน
เพื่อไปแก้ปัญหาเรื่องการบริหารจัดการขยะ แต่ถ้าคิดใหม่
ขยะก็กลายเป็นทองไม่ต้องจ่ายเงิน เอาไปรีไซเคิลอย่างโน้นอย่างนี้
บางคนบอกว่าเอออาจจะเก็บภาษีที่ต่างชาติมาเหยียบแผ่นดินเรามาเดินที่โน่นที่นี่เนี่ย
เก็บภาษีกับนักท่องเที่ยวต่างชาติก็น่าจะเป็นหนทางหนึ่ง
ทั้งหมดเนี่ย ผมไม่ได้ดับฝัน ผู้ที่จะออกไปใช้สิทธิ์
ผมไม่ได้ดับฝันคนที่จะไปเป็นผู้ว่ากอทม.
แต่อยากจะให้คำนึงถึงสภาพข้อเท็จจริงในเรื่องงบประมาณ
รัฐบาลก็ต้องจัดเรื่องงบประมาณมาให้กทมให้เขาทำงานได้
นี่คือประเด็นสำคัญที่นำมาขีดเส้นใต้แต่อีกเรื่องหนึ่ง
มีแฟนๆรายการวันก่อนถามมาที่หน้าจอ บอกว่าถ้าวันที่ยี่สิบสองพฤษภา
ไปลงคะแนนเสียงไม่ได้ เพราะติดธุระต่างจังหวัด
แล้วถ้าลงคะแนนเสียงไม่ได้ต่อไปก็ถูกตัดสิทธิ์
ไปทำโน่นทำนี่ก็ถูกตัดสิทธิ์หมดถามว่าจะต้องทำยังไง
เพราะเลือกตั้งผู้ว่ากอทมเขาไม่ให้ลงคะแนนล่วงหน้า
ไม่ให้เลือกตั้งล่วงหน้า ตอบว่า ถ้าท่านติดธุระจำเป็นจริงๆ ท่านทำหนังสือครับ
ทำหนังสือถือผู้อำนวยการเขต ใครอยู่บ้านอยู่เขตไหนก็ทำถึงผู้อำนวยการเขตนั้น แจ้งความจำนงบอกเขาไปว่า
เราไม่สามารถที่จะไปเลือกตั้งวันที่ยี่สิบสองพฤษภาได้
เพราะเรามีภารกิจหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าใส่เข้าไป เอาหนังสือไปส่ง
ที่ผู้อำนวยการเขตที่ท่านอยู่ ถามว่าส่งตอนไหน
ส่งได้ก่อนเจ็ดวันก่อนเลือกตั้ง เจ็ดวันก่อนเลือกตั้ง
หลังเลือกตั้งผ่านไปแล้วเจ็ดวัน
วันก่อนเลือกตั้งหลังเลือกตั้งผ่านไปแล้วเจ็ดวันสิบสี่วัน
ทำหนังสือไปหาผู้อำนวยการเขตแล้วให้แนบไอ้นั่นไปด้วย
บัตรประจำตัวประชาชนสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของท่าน
เท่านี้ ก็เท่ากับว่าเสมือนท่านได้ใช้สิทธิ์
ไม่ได้ใช้สิทธิ์แต่ไม่ถูกตัดสิทธิ์
อันนี้ก็ตอบคำถามสำหรับแฟนรายการที่ถามเรื่องนี้มา
นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยนะฮะเราเป็นผู้ใช้สิทธิ์นะฮะ
ก็ต้องตรวจสอบสิทธิ์ของท่านแล้วก็วิธีการในการจะเลือกตั้งนะครับ